กราบเรียน ท่านประธานที่เคารพครับ กระผมจุติไกรฤกษ์ ในฐานะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่ถูก กล่าวหา จากการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ตามยติ ของพรรคฝ่ายค้าน ที่ยื่นไม่ไว้วางใจการทำงานของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ขอกราบเรียนท่านประธานว่า หลังจากที่เมื่อคืนนี้ มีข้อกล่าวหา ของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติมากมาย
ว่ากับผมนั้นได้ทำหน้าที่ ที่ไม่เหมาะสม แล้วก็ไม่เกิดประโยชน์กับการแห่งชาติ
และสุดท้ายท่านก็สรุปว่า ท่านเป็นบุคคลที่ เกิดและโตในการแข่งแห่งชาติ
ท่านเห็นปัญหาของการแห่งชาติมาตลอด
ก็กราบเรียนว่า เราคิดเหมือนกัน เราอยากแก้ปัญหาของการแข่งชาติเหมือนกัน
เพื่อเกิดประโยชน์กับประชาชนให้สูงสุด เกิดประโยชน์กับองค์กรมากที่สุด
การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่ยาก แต่เป็นเรื่องที่ต้องทำ
เพราะถ้าทำแล้วประชาชนได้ประโยชน์เพิ่มขึ้น
การเคหะแห่งชาติได้ประโยชน์เพิ่มขึ้น ก็ควรที่จะต้องทำ
อยากจะกราบเรียนท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติว่า
ท่านนั้นได้บอกว่าผมมาทำงานสามปี บางมาก
ยังไม่เห็นผลงานอะไรเลย ในเรื่องของที่อยู่อาศัย
ก็อยากจะกราบเรียนกับท่านว่า เมื่อผมมารับภาระ
กำกับดูแล การแข่งแห่งชาตินั้น สถานะทางการเงินของการแห่งชาตินั้น
ซึ่งไม่ค่อยมีใครได้ทราบเท่าไหร่
มีหนี้สินรวม สามหมื่นห้าพัน สี่ร้อยสิบเก้า ล้าน มีทรัพย์สิน ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ล้าน

มีภาระจากโครงการเอื้ออาทร ที่ขาดทุนสะสม
ถึง สามหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท
นอกจากนั้นแล้ว ต้นทุนตรงนี้
ทำให้การแข่งแห่งชาตินั้น มีภาระต้องจ่ายดอกเบี้ยประจำ
ปีละไม่ต่ำกว่า หกร้อย ล้านบาท

รายงานผมว่า ตกใจมาก
ว่าคณะกรรมการของการแข่งชาตินั้น
ได้รับข้อสังเกต จากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
ที่มีไปถึงการเคหะก่อนหน้านี้แล้ว
กรรมการนั้นสำรวจตรวจสอบ ความผิดปกติของการจัดทำบัญชี

และเน้นว่าการแห่งชาตินั้น มีระบบการควบคุมภายในที่ไม่ดีเพียงพอ
มีระบบการบริหารจัดการทรัพย์สิน ที่ไม่ครอบคลุมภารกิจที่ดำเนินการธุรกิจอยู่
และเสนอให้แก้ไขข้อระเบียบข้อบังคับ
และสตงนั้นได้ตรวจสอบและพบปัญหา ความผิดปกติเกี่ยวกับบริษัทลูก
และผลประโยชน์ทับซ้อนในบริษัทลูกคือเซมโก้ ที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้กล่าวปัญหาเมื่อคืนนี้
นอกจากนั้นในการตรวจสอบของสตงได้พบว่า
มีการตั้งญาติของอดีตผู้บริหารการแข่งชาติ มาเป็นผู้จัดการเซมโก้
แล้วก็ได้นำทรัพย์สินบางส่วนของการเคหะ ไปให้สมาคมเช่า
และรายได้นั้นก็ไม่ได้ส่งถึงการแข่งชาติ
สำนักงานตรวจสอบเงินแผ่นดินสตงนั้น
ยังบอกด้วยว่าให้คณะกรรมการนั้นสอบข้อที่จริงหลายเรื่องเหล่านี้
และให้ดำเนินการทางกฎหมายกับผู้กระทำผิด
กลับเรียนท่านประธานครับว่า สิ่งที่คณะกรรมการนั้น
ได้ทำงานมาสองปีเสร็จ

เพราะว่าต้องเปลี่ยนแปลงสู้กับระบบ
ในทุนผูกขาดที่หากินกับ
การแข่งชาตินั้นมายาวนาน
ออกข้อบังคับการจัดการทรัพย์สินให้ชัดเจน
มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อดูแลเรื่องนี้
และรายงานเรื่องผิดปกติไปยังปปชถึงสามเรื่องด้วยกัน
จากนั้นแล้ว มีการเร่งคืนเงินประกัน
ซึ่งเก็บไว้นานมาก เกือบสิบปี
เงินสูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท ที่บริษัททั้งหลายมาวางค้ำประกันไว้
ผู้บริหารการแข่งชาตินั้นได้นำเงินเหล่านั้นคืนให้กับบริษัทธุรกิจทั้งหลาย
ภายในสามเดือน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบที่มีเก็บอยู่ไว้ทั้งหมด
นอกจากนั้นแล้วก็ได้ปรับโครงสร้างการดำเนินธุรกิจภายในของบริษัทเซมโก้บริษัทลูก
เพื่อให้ฐานะการเงินนั้นเข้มแข็งตามข้อเสนอและคำแนะนำของสำนักงานตรวจสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
จากผลขาดทุนให้มันเป็นกำไรให้ได้
นอกจากนั้นแล้ว คณะกรรมการนั้นได้ตั้งคณะกรรมการ ปิดบัญชีเอื้ออาทร
ซึ่งเป็นภาระให้กับรัฐบาลนั้น มานานมาก
คนไทยได้ยินเรื่องของเอื้ออาทรนั้นมาสิบเจ็ดปีแล้ว แล้วก็ได้พบว่า
ที่มาหากินกับการแข่งชาตินั้น ก็ได้ติดคุกไปถึงสี่คน
ปีบ้างสี่สิบปีบ้างสามปีบ้าง
ได้นำทรัพย์สิน ที่ไปก่อให้เกิดรายได้ของการเคหะนั้นมาพัฒนา
ให้มีมูลค่าให้เพิ่มขึ้นให้มากที่สุด
จัดระบบการเช่าใหม่ โดยอาคารเช่าเหมาที่หมดสัญญาแล้ว
ก็กลับนำมาทำเอง นี่จึงเป็นที่มาของว่าทำไม เมื่อคืนนี้
ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ มีข้อมูลที่ท่านเชื่อว่าเป็นข้อมูลเด็ดข้อมูลลับ
ที่ว่าผู้บริหารของบริษัทลูกหรือบริหารของการเคหะนั้น ได้ทำผิด
ได้ละเมิดธรรมาภิบาล ก็อยากจะกราบเรียนว่า สิ่งต่างๆเหล่านั้น ขอตอบท่านเป็นข้อๆดังนี้
ข้อที่หนึ่ง ท่านกล่าวหาผมว่าผมนั้นได้ตั้ง นักปั่นหุ้นมาเป็นกรรมการการแข่งชาติ
ผมก็ขอปฏิเสธว่าไม่จริงเท็จ เพราะการที่จะเลือกคณะกรรมการแต่ละคนไปอยู่รัฐวิสาหกิจนั้น
ต้องผ่านการตรวจสอบถึงสี่ชั้น รัฐวิสาหกิจเอง ส่งไปสำนักรัฐวิสาหกิจกระทรวงการคลัง
แล้วมันมีกฎหมายไว้ชัดเจนครับว่าคนมีคดีไม่สามารถเป็นกรรมการได้
ฉะนั้นที่ท่านบอกว่าตั้งนักปั่นหุ้นมานั้นก็เป็นการกล่าวหาที่ไม่เป็นธรรม

อกจากนั้นท่านได้เอ่ยชื่อย่อของบุคคล
ที่ผมตั้งเป็นกรรมการอ้างว่าเป็นที่ปรึกษาผมเป็นคนสนิทของผม
ผมประกาศเรียนท่านว่า บุคคลที่ท่านกล่าวถึงถ้าเข้าใจเดียวคนเดียวกัน

ประการต่อมา ท่านก็ยังโฉบมาว่า
ก็บอกกับท่านเลยว่าผมนี่แหละครับ
รับภารกิจจากท่านนายกอภิษฎ เวชชาชีวะในตอนนั้น

ผลการประมูลอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน ล้านบาท

เท่านั้น ท่านผมปฏิเสธว่า
ผมไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านกล่าวหาว่า
มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริต สาม ปี

ไปขอการกระทำแบบนี้

ตั้งแต่เกิดและจะทำจนตาย

ไม่เคยมีคดีล้มล้างการปกครอง

ผมนั้นได้บีบบังคับให้อดีตผู้ว่า

นั้น ท่านเขียนจดหมายลาออก

ปัญหาสุขภาพผมไม่ได้บีบให้เขาลาออก

ข้างในมาแต่งตั้ง

ก็อยากจะบอกว่าเป็นข้อกล่าวหาที่เท็จอีก

ให้คนจนได้เช่าราคาถูกทั่วประเทศไทย

คนฟังแล้วก็ผมก็ดูไม่ดีเหมือนกับคนเลี่ยงบารี

ไม่จำเป็นต้องขออนุมัติคณะตรีนั้น
เพราะว่ามีระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี
ที่ว่างบประมาณการลงทุนนั้นที่ไม่เกินพันล้านบาทไม่ต้องกู้นั้น
ให้สภาพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติเป็นผู้พิจารณาอนุมัติ

ดังนั้นก็อยากจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับท่านด้วย
นอกจากนั้นแล้ว ท่านก็ยังไปหยิบ ข่าวลือ ข่าวล่อน
ว่าเคหะสุขประชานั้น ใช้เวลา สองร้อย ปีจึงกว่าจะคืนทุน
เมื่อเช้านี้เชิญผู้ว่าการแห่งชาติ ประธานกรรมการ
บอกไหนดูโมเดลสิที่ว่าสองร้อยปีที่จะคืนทุน

เพราะสภาพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ
ไม่อนุมัติแล้วครับโครงการบ้าๆจะตอบแทนผล

แต่สิ่งที่มีคือได้เปลี่ยนวิธีการทำงาน

จากทำกำไรในเชิงพาณิชย์

จากที่ขายบ้านเพื่อเอากำไร

อยู่ได้ตลอดชีวิต ราคาถูกกว่าตลาด

จึงเป็นเรื่องใหม่ที่การแข่งแห่งชาตินั้น

แต่รัฐบาลชุดนี้ได้ทำ

ทำให้โครงการเศรษฐกิจสุขประชานั้นคุ้มค่า
แล้วก็ยกตัวอย่างว่าโครงการพับถุงกล้วย
โครงการในร่มเกล้าก็บอกเลยครับว่า
ทุกชุมชนเขามีอาชีพของเขาเอง
จะพับถุงกล้วยพับถุงพลาสติก

โครงการท่านว่านั้นร่มกล้าวนั้นไม่ได้พับถุงกระดาษ

แต่โครงการที่ทำตลาดที่ทันสมัย
เพื่อให้คนที่ไปอยู่นั้นสามารถมีตลาด

และสามารถมีอาชีพที่เพิ่มรายได้กับครอบครัวตัวเองได้

เพราะอยู่ในพื้นที่นั้นทำงานใกล้ตรง
นอกจากนั้นแล้วท่านก็ได้นำภาพขึ้นมาว่า

ผมก็ได้นำภาพท่านไปตรวจสอบแล้วนะครับว่า มันไม่ใช่ภาพอยู่ที่ที่ ร่มเกล้าเลย
ภาพนั้นคือภาพที่อยู่คนละจังหวัดครับ

ผมทราบดีครับ วันนี้คนการแห่งชาตินั้น

ทรัพย์สินที่มีกี่หมื่นล้าน

ไม่อยากให้ผลประโยชน์นั้นไปตกอยู่กับประชาชน
แต่วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีมอบนโยบายมาแล้ว
แก้ปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้า
อยู่แบบพอเพียงให้คนมีรายได้น้อยอยู่ได้
ผมไปลงพื้นที่ที่ซอยหมอเหล็ง

แต่เขาเสียค่าเช่าเดือนสองพันห้าร้อยบาท

สุขอนามัยก็ไม่มีความปลอดภัยก็ไม่มี
วันนี้ การแข่งชาตินั้นนำที่ดิน
ที่เคยซื้อไว้ในอดีตสิบเจ็ดปีที่แล้ว
เอามาแปลงถมดิน
ในที่ที่มีคนสามารถไปอยู่ได้มีอาชีพได้
แล้วก็สามารถมีค่าเช่าที่ถูกกว่าตลาดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เราคิดถึงขนาดว่าถ้าคนเป็นอาชีพรับจ้างกรรมกร
มีเงินรายได้วันละสามร้อยยี่สิบบาทสองคนผัวเมีย
จ่ายค่าเช่า วันละห้าสิบบาท

ยังมีเงินเหลือกินเหลือใช้และยังสามารถทำอาชีพได้

ดังนั้นอยากจะกลับเรียนท่านว่าสิ่งที่ท่านกล่าวหามานั้นก็เป็นความเข้าใจของท่านที่คลาดเคลื่อน

ก็ต้องไปขออนุมัติคอรมอแต่ไม่ขอ
ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อปี สองห้า

นี่คือสิ่งที่อยากจะกราบเรียนว่าการที่ท่านกล่าวหาว่า
ผมนั้นไปแก้ไขหนังสือบริคณห์สนธิ ที่กระทรวงพาณิชย์เพราะเป็นพรรคเดียวกันเอื้อให้เซมโก้ทำงานได้นั้นก็ไม่เป็นความจริง เพราะเซมโก้นั้นสามารถ
ถมดินได้อยู่แล้ว แต่ที่ไปที่กระทรวงพาณิชย์คือไปขยายความวัตถุประสงค์
เพราะว่าวันนี้ธุรกิจใหม่ๆ การก่อสร้างแบบใหม่ๆ
นั้นมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้ว
ต้องให้โอกาสบริษัทลูกได้ทำธุรกิจนี้บ้าง

ว่าให้ทำบริษัทลูกให้เข้มแข็ง

ต้องอดนมให้ได้เข้มแข็งให้ได้
แล้วก็สามารถดูแลประชาชนได้
นั่นคือภารกิจที่คณะกรรมการของการแข่งชาตินั้นได้ทำลงไป
ท่านได้กล่าวหาอีกว่าบริษัทเซมโก้นั้นไม่มีวิศวกร

ให้ข้อมูลท่านนั้นก็ให้ข้อมูลผิด

แล้วก็ประธานกรรมการบริษัทก็เป็นวิศวกรครับ
ฉะนั้นไม่ใช่ครั้งแรกที่เซ็มโก้นั้นแก้ไขบริคณห์สนธิ

การแก้ครั้งที่สี่ไม่ใช่เรื่องผิดปกติครับ
เป็นเรื่องการให้โอกาสประกอบธุรกิจด้วย

ผมปล่อยให้เซฟโก้นั้น เบิกเงินล่วงหน้าจากการแข่งชาติ
เพราะเซมโก้นั้นไม่มีเงินก็เป็นเท็จอีกครับ
โก้นั้นไม่ได้เบิกเงินล่วงหน้าจากการเคหาแห่งชาตินะครับ

โก้บริษัทลูกนั้นถมดิน แบบเฉพาะเจาะจง
ดูแล้วก็เหมือนกับว่าจะเอื้อทุจริตกัน
ก็บอกได้เลยว่ากฎหมายอนุญาตทำได้ไม่ผิดกฎหมายครับ
ตามพรบจัดซื้อจัดจ้างปี สองห้าหกศูนย์ มีกฎกระทรวงการคลังรองรับ
แล้วก็มีหนังสือตอบจากกรมบัญชีกลางว่าสามารถทำกิจกรรมนี้ได้
อยากจะกลับเรียนว่านี่คือสิ่งที่ผมพยายามจะชี้แจง
ให้กับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติว่า
สิ่งที่รัฐบาลนี้ทำไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนโดยเฉพาะ
และตั้งใจที่จะทำให้ เซมโก้ เคหะเข้มแข็งโดยประชาชนนั้นได้ประโยชน์
ไปยืมเงินมาจากการประกวดแมวประกวดหมา
ขอเรียนให้ทราบว่าท่านผู้ว่าชี้แจงแล้วว่า
เงินที่เบิกมานั้นมาจากเงินเกินบัญชีส่วนหนึ่ง ของบริษัทเองครับ
ไม่ได้มาจากเงินที่ยืมจากการปรากฏแมวปรากฏสุนัข
นอกจากนั้นแล้วท่านยังได้กล่าวหาอีกว่า
โอ้ยมีโครงการ ที่ซอยโครงการ ทำเสมือนหนึ่งกับว่า
พวกผมนั้นทุจริต แบ่งโครงการใหญ่ๆให้เป็นโครงการย่อยๆ
เพื่อให้ผู้ว่านั้นมีอำนาจอนุมัติไม่เกินห้าสิบล้านบาท
ก็ไม่จริงครับ เพราะตัวอย่างที่ท่านยกมาให้นั้น
ก็จะเป็นข้อมูลที่เอกชนส่งให้ท่านมาอภิปรายผม
มันก็อยู่ที่ราคา สี่สิบเก้าจุดห้า ล้านอย่างที่ท่านพูดนะครับ
แต่ไม่มีการซอยครับ ไม่มีการซอยโครงการครับ
โครงการรังสิตคลองสิบสองก็ถมอยู่ที่ สิบห้าล้านแปดแสนบาทครับ
โครงการสมุทรปราการบางพลีก็สามสิบหกล้านครับ

พิสูจน์ให้เห็นว่าไม่ได้มีการซอยโครงการ
ไม่ได้มีการหัว ไม่มีการจัดทำให้อยู่ในเกณฑ์อำนาจของผู้อนุมัติ
เป็นไปตามความเหมาะสมและพื้นที่ของการที่จะต้องถมดิน
มีอยู่แปลงหนึ่งก็ถามว่าทำไมพื้นที่ใหญ่ ถมแค่นี้จะไว้ซอยเหรอ
ไม่ใช่ครับ ถมเฉพาะเท่าที่ต้องการสร้างบ้าน ไม่จำเป็นก็ไม่ถม
และสิ่งที่อยากจะกราบเรียนให้กับท่านสมาชิกได้เข้าใจก็คือว่า
พูดเหมือนกับว่าผมเอาโครงการไปถมนั้นเพื่อจะเอาสตังค์เอาเงินทอนแปดร้อยล้าน
ที่ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เก้าสิบสี่แปลง
เป็นที่ที่ซื้อมาตั้งแต่ปีสองห้า
การแข่งแห่งชาติเจ๊งเป็นหมื่นล้าน เจ๊งเป็นหมื่นล้าน
ที่หลายแปลงวันนี้ สามารถบอกได้เลย
ว่าซื้อจากจังหวัดไหน ปีไหนวันนี้ต้นทุนที่ซื้อ
ยังขายไม่ได้เลยครับ มันยังเจ๊งอยู่ ราคายังไม่ถึง
เขาก็ไม่ได้เอาข้อมูลให้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียจว่า
มันเป็นอย่างนั้น แล้ววันนี้เนี่ยจาก เก้าสิบสี่ แปลง

เราถมที่เพียงแค่สามสิบแปดแปลงเท่านั้นครับ
แล้ว สามสิบแปด แปลงนั้น รองรับการปลูกบ้านได้เพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หลังครับ
เราตั้งใจทำถวายเป็นพระราชกุศล สองหมื่น หลังทุกปี
คนไทยรักสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ

ฉะนั้นโครงการนี้ไม่ได้ถมเผื่อ ไม่ได้ถมเพื่อหาเงิน
นอกจากนั้นแล้วท่านยังกล่าวหาผมอีก
ว่า ถมดิน
เดิมทีถมพร้อมกันเลยวันนี้มีการถมดินแยกออก

คือสันดานของผู้รับเหมาบางคนที่ให้ข้อมูลผิด
เคหะแห่งชาติทำอย่างนี้มาแล้วเป็นเวลาเกือบยี่สิบปี
หากินกับโครงการชั่วแบบนี้เกือบยี่สิบปี
ผมสามารถมีรูปถ่ายท่านเห็นได้ว่า
ที่ทำมาแล้วเนี่ย มันล้มเหลว

วันนี้มีคำยืนยันจากสภาพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ
ที่ยืนยันว่าสิ่งที่การแห่งชาติทำนั้นเป็นสิ่งใหม่
เป็นสิ่งที่เร่งการก่อสร้างบ้าน
เพื่อให้คนจนนั้นได้มีบ้านอยู่ได้เร็วขึ้น

ดังนั้นการทำใหม่เป็นสิ่งใหม่ที่ทำ
มันไม่เหมือนเทิร์นคีย์เมื่อก่อนนั้น
ที่เทิร์นคีย์แล้วก็ กินหัวคิวทั้งขายที่ดิน

วันนี้เคหะไม่เคยขายที่ดินแม้แต่ตารางวาเดียว

ทรัพย์สินยังตกเป็นของการเคหะอยู่
คนไทยมีรายได้น้อยสามารถเช่าบ้านจากการแข่งขันได้จนตาย
ราคาวันนี้มีตั้งแต่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน

แล้วแต่ขนาดของครอบครัว

ต้องถูกกว่าราคาเช่าของภาคเอกชน

ทำไมไม่ไปชวนเอกชนมาสร้างเยอะให้ได้เป็นล้านหลังเลย

ผมมีหลักฐานว่าผมประชุมเชิญเอกชนมา
สมาคมเขาบอกว่าไม่สนใจ
เพราะสิ่งที่คุณสร้างนั้นคุณบังคับไว้ว่า
ห้าม ปล่อย ค่าเช่า เกินกว่าที่รัฐกำหนด
กำไรเขามีไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นความเสี่ยงอย่างสูงเขาไม่ทำ

เพราะเอกสารก็ยืนยันว่าเราไม่สามารถทำกำไรได้เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์

คนมีรายได้น้อยคนจนจะไม่สามารถมีบ้านเช่าที่อยู่ในราคานี้ได้
ดังนั้นสิ่งที่การแข่งชาติทำนั้นทำตามมาตรฐานราคากลาง
ของราคาดินแต่ละจังหวัด
ตามมาตรฐานของกรมบัญชีกลาง
ไม่คิดขึ้นเองไม่ให้แพงกว่านั้นครับ
ฉะนั้นบอกท่านได้เลยว่าที่ว่าแยกกันเนี่ยเพราะว่าทำไม่เหมือนเดิม
ของเดิมมันทำแล้วติดคุกนะครับ
กว่าปีสามสิบปียี่สิบปี

มีการแผนตั้งสองบริษัท

โยกย้ายถ่ายเทสมบัติของชาติ
ผมก็บอกว่าคนที่ให้ข้อมูลท่านนั้นเป็นเท็จอีกครับ

คนที่ให้ข้อมูลท่านก็ให้ข้อมูลผิด
แล้ววันนี้บริษัทใหม่ที่สร้างขึ้นมาก็เพื่อ

สำคัญที่สุดที่คิดนอกกรอบก็คือว่า
วันนี้ประเทศไทยมีปัญหา

เรามีปัญหาเรื่องข้อจำกัดของหนี้สาธารณะ
เคหะนั่งรองบประมาณของรัฐบาล

ท่านทราบไหมว่าโควิดแล้วเนี่ย
คนจนเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์

เราจึงเปลี่ยนว่าเลิกขายบ้านเถอะ

เช่าถูกอยู่ได้ตลอดชีวิต

ถึงแม้ไม่เป็นกรรมสิทธิ์ก็ไม่ถูกไล่
อายุเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบได้เลย

ห้องที่เหลือที่ขายไม่ได้

มีห้องที่สร้างก่อนผมมา

สร้างแล้วเหลือขายไม่ได้ครับ
ทำดูว่าแต่ละห้องที่สร้างแล้วขายเหลือไม่ได้

สมาชิกผู้ทรงเกียรติว่าท่านเกิดโตที่นั่น
แล้วก็ท่านก็ถูกหัวคิว ถูกเอาเปรียบถูกเช่าช่วงตลอดเวลา
นี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะแก้คิดเหมือนกับที่ท่านแก้ครับ

แต่ท่านกรุณาเข้าใจผมว่าสิ่งที่ผมต้องทำนั้น
ต้องต่อสู้กับระบบอุปถัมภ์ ระบบผูกขาดหากินกันมานาน
อยากจะให้สภาได้ทราบนะครับว่าคณะกรรมการชุดนี้เหนื่อยมาก

อาคารเช่าทรัพย์สินของการแข่งชาติปล่อยให้ค้างค่าเช่าสิบสามปี
เก็บเงินไม่ได้แม้แต่เดือนเดียว

ปี ร้อยห้าสิบ กว่างวด

เอาเงินภาษีที่ท่านบอกว่าผลาญภาษีนะครับ
ผมไม่เคยเอาเงินภาษี มาแบ่ง สร้างบ้านนะครับ
ผมคิดนอกกรอบว่าทำยังไงบริษัทลูกที่สร้างใหม่

ไม่ต้องรองบประมาณจากรัฐบาลได้ไหม
ไม่ต้องไปกู้เพื่อเป็นภาระหนี้สาธารณะได้ไหม
นวัตกรรมทางการเงินวันนี้ทำได้ครับ
ใจกว้างหน่อย ทำได้ครับ

มีบ้านที่อยู่ราคาถูกครับ
ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราพยายามทำครับ
ขอให้ท่านเห็นใจการเคหะด้วยว่าเราทำ

เอาเงินภาษีของรัฐ หกพัน ล้านบาท

แล้วก็บอกว่า เคหะไม่มีความสามารถบริหาร
ให้บริษัท เช่าช่วงครับเช่าเหมาไปเลย
ท่านทราบไหมครับ สามหมื่น ห้องครับ
หมื่นห้องเช่าไปเก้าร้อยยี่สิบบาท
แล้วไปปล่อยให้ประชาชนตาดำที่ของท่านที่ว่าว่าจนเนี่ยครับ
กู้ มาจ่ายค่าเช่าบ้าน
เดือนสองพันห้าบ้างละ สามพันสี่บ้างละ

เราก็ว่าเมื่อหมดสัญญาแล้วเราก็ขอคืน
ขอคืนเพื่อให้เคหะนั้นมาทำเอง
ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับทั้งสภาเนี่ย

จับเสือมือเปล่าไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว
มีส่วนต่างได้กำไรไป เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทครับ

แล้ววันนี้รัฐบาลชุดนี้กำลังจะเอาเงิน เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทเนี่ย
เอามาคืนเฉลี่ยกับชาวบ้านที่ไม่มีรายได้
ในช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้ครับ แล้วพวกผมผิดตรงไหน
ผิดตรงไหน ที่ทำแบบนี้
แล้ววันนี้ก็ต้องบอกตรงว่าผมก็ฟ้องสภาเนี่ยครับ
ฟ้องแล้วสามสิบหกคดีแล้วมาฟ้องสภาด้วย
ไม่รู้ใหญ่กันมาจากไหน หมดสัญญาแล้วก็ไม่ยอมออก
ฟ้องไล่ก็ไม่ไป ค่าเช่าก็ไม่จ่าย
เก็บเงินค่าเช่าจากชาวบ้านแล้วก็ไม่จ่ายการเคหะอีก
มันเป็นไปได้ยังไงครับบ้านเมืองขนาดนี้
เราทำเราสู้ครับขอเห็นใจว่าเราทำจริง
สุดท้ายกราบเรียนท่านสมาชิกผู้ทรงเกียจว่าท่านได้เอา
ใบขึ้นมาใบหนึ่ง แผ่นชาร์จขึ้นมา
เป็นชาร์จบนกระดานที่ท่านมาให้ดูมีสี่แผ่น
แล้วท่านก็บอกว่าโอ้ยนี่แหละ พวกผมจะ
แทบจะ เอาทรัพย์สินของเคหะเนี่ยไปหากินกัน
เนี่ยครับ ท่านทราบไหมครับ ที่เขาส่งมาให้ท่านเนี่ย
อีกหน่อยท่านต้องระวังนะครับ อันนี้เป็นงานที่เขาทำเวิร์กช็อปในการเคหะครับ
บอร์ดเขาคุยกับผู้บริหาร แล้วชาร์ตต่างๆเนี่ย
มาจากอินเทอร์เน็ตครับไม่ใช่ข้อมูลลับนะครับ
ไม่ใช่ข้อมูลลับครับ แล้วตรงนี้ชาร์ตที่เนี่ย
ผมบอกเลยว่าเขาส่งเอกสารเท็จมาให้ใช้ท่านใช้
ไม่มีเรื่องประเมินทรัพย์สินเลย ไม่มีเลยครับ
ท่านกล่าวหาผมว่ามาประชุมกันแล้วประเมินทรัพย์สินไม่มีครับ
ถามว่ามีการสั่งประเมินทรัพย์สินไหมมีครับ
ต้องสั่งประเมินทรัพย์สินเพราะว่าอะไรครับ
เพราะมีคนแอบไปหากินกับทรัพย์สินของการเคหะครับ
เช่าที่เพื่อไปทำที่จอดรถเดือนละสี่หมื่นบาท
แต่ไปหารายได้เดือนละห้าแสนครับ คนในรู้เห็นเป็นใจด้วย
สิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องหยุดต้องจบครับ
หยุดจบ เมื่อไหร่จะเลิกหากินกับการแข่งสักทีหนึ่ง
ผมก็กราบเรียนท่านว่าคณะกรรมการชุดนี้ก็ได้ทำไปแล้ว
บางส่วน บางเรื่องก็ตรงกับที่ท่านสสได้กรุณาหยิบยกขึ้นมาในสภา
สิ่งที่ทำก็คือว่า สตง ได้ยกเรื่องขึ้นมา
เพื่อเปิดทางให้ที่เอกชนที่ตาบอดมีมูลค่ามหาศาล
ปิดกันมาสิบกว่าปีครับ
วันนี้ปปชได้รู้สักทีหนึ่ง
เรื่องเช่าเหมาสามหมื่นห้องครับ ก็แอบทำกันมาสิบกว่าปี
วันนี้ก็ส่งให้ปปชเช่นกันครับ
ฉะนั้นผมกลับเรียนท่านว่าพวกผมทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ผมก็เชื่อว่าท่านก็ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ
อยากจะให้ประชาชนนั้นได้บ้านมีบ้านที่อยู่อาศัยราคาถูก
ถึงแม้ไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์แต่ก็ได้เช่าในราคาถูก
ผมจึงกลับเรียนว่ามาทำงานด้วยกันนะครับ
ท่านตรวจสอบผมผมก็พร้อมให้ท่านตรวจสอบ
แต่ผมไม่พร้อมให้เอกชนนั้นมาใช้สภาเป็นที่บิดเบือน

ผมยืนยันนะครับผมยังไม่ใช้ว่าวันนี้
มีเอกชนที่ลักลอบมาเป็นที่ปรึกษา
มันเป็นนักวิชาการอยู่ในกรรมธิการบางคณะ
แล้วก็ใช้ กรรมาธิการนี่แหละหาประโยชน์ให้กับบริษัทเอกชน

วันหน้าผมจะชวนท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติไปลุยด้วยกัน

วันนี้ สิ่งที่เป็นประโยชน์กับบ้านเมือง ต้องทำ ต้องทำ
และผมขอกราบเรียนว่าผมนั้นทำด้วยความสุจริตใจ

เป็นนักการเมืองอยากให้คนจนมีบ้านอยู่
อยากให้คนจนมีบ้านที่มีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์
ท่านรัฐมนตรีช่วยสรุปด้วยนะครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับสุดท้ายก็คือว่า
ขอให้ท่านไปดูบ้านเอื้ออาทรกับบ้านที่ผมสร้างใหม่
บ้านเอื้อทรเดิมสภาพเป็นยังไง
บ้านใหม่ที่ผมสร้างนี้คือ ห้องน้ำสุขภัณฑ์ใช้คอตโต้ครับ
ปูพื้นยางครับ มีมุ้งลวดครับ
แล้วก็มีเหล็กดัดกันขโมยครับ
มีตู้เสื้อผ้าหนึ่งตู้ครับโต๊ะกินข้าวหนึ่งตัวครับ
เตียงหนึ่งเตียงครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
ครอบครัวใหญ่หน่อยก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
กลับเรียนท่านประธานที่เคารพว่าผมยอมให้ท่านตรวจสอบ
แต่อยากจะขอกลับเรียนว่าเราทำด้วยความสัตว์จริง
และทำด้วยความตั้งใจว่าคนจนต้องมีที่อยู่
ประชาชนต้องได้ประโยชน์เพิ่มขึ้น องค์การเคหะต้องได้ประโยชน์เพิ่มขึ้น
และเอกชนต้องเลิกหากินเป็นเหลือบกับการเคหะสักทีครับ

ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับ
ท่านณัฐชามีอะไรไหมครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมณัฐชาบุญชัยสวัสดิ์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลจากชาวบางขุนเทียนครับ
ราวยี่สิบชั่วโมง ที่ท่านหายไป จากสภาแห่งนี้
และได้บอกผมว่าผมอย่าหนีตั้งแต่เมื่อคืน
และท่านก็เดินต๊อกต๊อกต๊อกต๊อกออกไปเนี่ย
ชั่วโมงเนี่ยเตรียมข้อมูลมาเนี่ยชี้แจงมาเป็นรายละเอียดยี่สิบกว่าข้อ
เมื่อวานบอกสิบเจ็ดประเด็นวันนี้ตอบมาทั้งหมดยี่สิบเก้าข้อ
แต่ข้อมูลทั้ง ยี่สิบเก้า ข้อ ที่หายไป
ผมคิดว่าท่านเอาเวลาไปเก็บของออกจากกระทรวงดีกว่าครับ
ถ้าเกิดไปหายไปแล้วได้ข้อมูลมาแค่นี้
ประเด็นแรกครับท่านประธาน บอกว่า ไม่ได้ตั้งนักปั่นหุ้นมา
ไม่ได้เป็นที่ปรึกษา ไปดูได้ครับ
ข้อมูลในข่าวมีชัดเจนไทยรัฐก็ลงอะไรก็ลง
ว่ามีข่าวประเด็นไหนบ้างแล้วกรตเคยเพ่งเล็ง
ชื่อนี้ครับส่วนบอกไม่ได้เคยเป็นที่ปรึกษานู่นนี่นั่น
เป็นที่ปรึกษาลอยที่ท่านเซ็นตั้งไว้ครับ

ข้อสามแอบอ้างสถาบันบอกผมไม่เคยขอมีแต่ใจ
เรื่องนี้ท่านไปขอชาวเลขกรรมวิการงบมารได้เลยครับ
ส่วนงานในพระองค์เคยให้ความเห็นเรื่องนี้ไว้ นะครับ
ข้อมูลความเฉาโฉของโครงการแบบนี้
ข้อสี่ครับบีบให้ลาออก
ไม่ได้บีบเขาเป็นปัญหาสุขภาพ
ถ้าเกิดเขามีปัญหาสุขภาพในเดือนเมษา

แสดงว่าสุขภาพเสียเฉพาะอยู่กับท่าน
ข้อที่ห้าบอกว่าผู้ว่าคนใหม่
ชงเรื่องเข้าคอลโลมอไม่จริง
เข้ามาแต่เพิ่งเข้ามาได้เดือนเดียว
ยังอ่านเอกสารไม่ครบเล่มเลย
ชงเรื่องเข้าคอรมอถ้าไม่รับลูกกันให้เรียกว่าอะไร
ข้อที่หกบอกเข้าคอรมอเพื่อทราบ
โครงการเคหสุขประชาไม่เกี่ยว

ท่านเลยส่งเรื่องไปเพื่อทราบคอรมอ
ข้อเจ็ดท่านบอกสองร้อยปีไม่เป็นความจริง

ก็เพราะว่าคิดคำนวณตอนแรกมันได้สองร้อยปีไง

ก็ท่านไปแก้ตัวเลขมาเสร็จแล้วไง
ถามว่าถ้าเกิดมันดีตั้งแต่แรกท่านไปแก้ทำไม
จาก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่การแขกเขาทำมาตั้งแต่นมนานเนี่ย
มันเหลือสิบเปอร์เซ็นต์ทำทำไม
ไม่ตอบแต่ไปบอกว่าสองร้อยปีไม่มี
ก็ไม่มีกับท่านดึงใส่ลิ้นชักไว้แล้วท่านเอาอันอื่นมาส่ง
แต่ผมบอกว่าข้อมูลที่เขาพิจารณากันแต่แรก

บอกว่าสร้างบ้านบวกสร้างอาชีพ
คำนี้นี่ ท่านประธานถ้ามีเวลาเนี่ยขยายได้ยาวเลย
อย่าไปบีบคันคนจนครับ
ว่ามาอยู่กับฉันต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนั้น
ทำอย่างนี้แล้วเธอจะพอเพียงแล้วเธอจะได้เงินแล้วเธอจะมีอาชีพ
หาเลี้ยงตัวเองได้ไม่ต้องครับ
หน้าที่การเคหาแห่งชาติดูแลที่อยู่อาศัยให้ผู้พี่พี่ผู้มีรายได้น้อย
ผู้มีรายได้น้อยเขารายได้น้อยอยู่แล้ว
แค่ไม่ต้องไปขูดรีดเขาจากค่าที่อยู่อาศัยแค่นั้นพอ

ท่านเลิก เอาสมการ ของพี่น้องคนจนรายได้พี่น้องคนจนอาชีพพี่น้องคนจน
ไปใส่ในคำสมการที่ท่านจะรวยเถอะครับ

ภาพที่ท่านเปิดออกมาเนี่ย สมุทรปราการ

บอกไปแล้วว่ามีถมโครงการกี่โครงการบ้าง
ทั่วประเทศครับมีแต่ถมไม่มีสร้าง

ไม่ได้บอกว่าภาพนั้นเป็นแค่ล้มเก้าก็พูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับท่าน
หรือว่ากลับไปแล้วนอนฝันแล้วลืมเรื่องนี้ไป

ที่ดินเก่ามาสร้างใหม่อันนี้ผมไม่รับรู้ครับ
ท่านเข้ามาเนี่ยอยู่ในตำแหน่งสามปีแล้ว
ควรที่จะสางปัญหาไม่ใช่มีอะไรก็
ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้สร้างผมไม่ได้ซื้อ
อย่างนี้อย่าเป็นครับให้คนอื่นมาเป็นดีกว่า
ท่าน ท่านณัฐชาครับ ข้อที่สิบสอง
ผมว่าประเด็นที่ท่านนำมาพิปรายตอนนี้ก็คือประเด็นที่ถ้าพูดได้ไปแล้วเมื่อคืน

ไม่ไม่ได้พูด ครับท่านประธานฉะนั้นประเด็นประเด็นพวกนี้นี่เป็นประเด็นที่ท่านได้นำมาอภิปราย
ไม่ไว้วางใจท่านรัฐมนตรีได้อภิปรายไปหมดแล้ว

ลำตีชี้แจงการชี้แจงของลำตีมันอาจจะไม่ตรง
ผมเสียหายครับท่านประธานถ้าเกิดมาพูดกล่าวหากันลอยแบบนี้
แล้วก็มาโวหงโวหารทำเป็นบอกว่าข้อมูลนั้นเอกชนให้มาบ้างเท็จบ้างอะไรบ้าง
ผมเสียหายครับท่านประธานทั้งหมด สามสิบทั้งหมดสามสิบข้อครับ มันมันก็ไม่ตรงกันทั้งหมดแหละครับ
ผมแก้ครบสามสิบข้อนี้ผมมาครึ่งทาง จะให้ท่าน รัฐมนตรี

ถ้าจะให้รัฐมนตรีตอบให้ตรงกับท่านทุกอย่างมันก็ไม่ต้องอภิปรายไม่ไว้วางใจกัน
ฉะนั้นข้อกล่าวหาที่ท่านกล่าวหาไปก็กล่าวหาไปแล้ว
ท่านลำตีตอบอาจจะไม่ตรงนะครับอาจจะไม่เคลียร์

ฟังก่อนครับฟังก่อนครับท่านฟังก่อนครับ
ก็ให้ท่านสมาชิกตัดสินใจเอาวันโหวต

ท่านงั้นท่านเอาเฉพาะที่ประเด็นที่ ท่านยังไม่ได้พูดใช่ใช่ ครับท่านประธาน

ตอนนี้ผมไปแล้วครึ่งทางสิบสองครับท่านประธาน

ตอนนี้ข้อสิบสองเนี่ยบอกว่าวัตถุประสงค์มีการขอไว้แล้ว

ผมหมายถึงวัตถุประสงค์ที่คอรมอเขาอนุมัติบริษัทนี้
ซึ่งความจริงเนี่ยมันจะไปเชื่อมโยงกับข้อที่ยี่สิบสี่
ท่านเป็นคนพูดเองว่าบริษัทเซมโก้เนี่ยมีหน้าที่บริหารอาคารเช่าเหมา

แต่ในข้อสิบสองมันย้อนแย้ง

ไปยอมรับข้อยี่สิบสี่แต่ข้อสิบสองนี่กลับกัน
บอกว่าเซ็มโก้สามารถรับงานได้

ฮันนะ จะทำบริษัทลูกให้เข้มแข็งโดยตั้งบริษัทใหม่มาแย่งงาน

ผมถามว่าบริษัทมีวิศวกรกี่คน

เคยแก้มาแล้วหลายครั้งเรื่องราวต่างที่โกงกินกันในการแข่งชาติ

เบิกเงินล่วงหน้าไม่เคยเบิก ผมไม่ได้บอก
ท่านเคยเบิกหรือท่านไม่เคยเบิกแต่ผมบอกว่าท่านทลายทุกข้อจำกัด
ข้อจำกัดที่บอกว่าไม่มีการให้เบิกเนี่ยทลายไว้แล้ว
ส่วนชักเข้าชักออกอยู่จะเบิกหรือไม่เบิกจะเบิกหรือไม่เบิก
มันอยู่ที่ยางอาย ข้อที่ สิบหกไปแล้วสิบเจ็ดครับ
กฎหมายอนุญาตให้กรมบัญชีกลางโอ้โหอันนี้นี่ผมมีข้อมูลกรมบัญชีกลาง
เมื่อวานไม่ได้พูดท่านประธาน ถามล็อกเป้าถามกรมบัญชีกลางบอกว่า
ถ้าเกิดเคหะจะจ้างแบบเจาะจงเซมโก้ได้หรือไม่เขาก็ตอบมาว่าจ้างได้
แล้วทำไมไม่ถามเขาไปล่ะในกรมบัญชีกลางในหนังสือมีสักคำไหมว่า
จะถามจะจ้างให้ทำนอกเหนือวัตถุประสงค์ ไม่มีครับ แบบนี้เรียกถามล็อกเป้า
นะถามว่าไก่มันจะออกลูกเป็นยังไงใครก็ตอบว่าไข่ครับ ใช่ไหม
แต่ไม่ได้ถามอยู่ฟาร์มไหนอะไรยังไงถามล็อกเป้า แล้วเอามาโอ้โห
คิดว่าเด็ดมากไม่ใช่เลยปีแต่ต่อไปข้อที่สิบเจ็ดไอ้ข้อที่สิบ
สิบแปด ปีหกสองไม่มีเงินสดเงินที่ได้นั้นมาจากเงินเกินบัญชี
แล้วแต่ท่านครับท่านบริหารจัดการแต่ผมมีเสียงพี่หนูบอกยืมเงินเมียมา
จ่ายลูกน้องก็ไปว่ากันครับ ท่านไปถามดู ข้อสิบเก้าซอยงานถมดิน
บอกไม่ได้ซอย ท่านบอกไม่ได้ซอยแต่ท่านก็ยอมรับเองบอกว่า
พื้นที่ใหญ่บางแปลงเราถมเท่าที่จำเป็น ท่านน่ะ ถมเท่าที่จำเป็น
เอาอย่างนี้ ทุกแปลงที่ท่านถมไม่มีแปลงไหนเกินห้าสิบล้านเลย
แค่นี้พอ ต่อไปข้อที่ยี่สิบ เก้าสิบสี่แปลงปัจจุบันเนี่ย
ทำไปแล้วสามสิบแปดแปลงจะมีบ้านให้พี่น้องประชาชน
หมื่นหนึ่งพันหลัง ก็เริ่มทำไง สามสิบแปดแปลงเข้าไปแล้ว
ที่มีปัญหาเนี่ยเราจะรอให้ มันพังทลายไปถึงเก้าสิบสี่แปลงไหม
ข้อที่ยี่สิบเอ็ดครับ มันมีการรับเหมาชั่วๆแบบนี้มายี่สิบปีแล้ว
ในการแยกงานแบ่งงานแล้วก็ไปรุมถึงการแข่งชาติ
นั่นท่านจะทำปีที่ยี่สิบเอ็ดหรือยังไงครับ ถึงได้ปล่อยปละละเลยมาขนาดนี้
ยี่สิบสอง บอกว่า ทำมาเสร็จแล้วจะต้องให้เช่าถูกกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เอกชนมาลงทุนเขาก็ไม่ลงทุน ท่านประธานครับ
มันไม่ต้องเอามาเชิญชวนเอามาโฆษณากันในนี้ก็ได้ครับ
ว่าท่านไปเชิญชวนเอกชนรายไหนมารุมถึงการแข่งชาติบ้าง
แต่ค่าเช่าจริงของพี่น้องประชาชนอยู่ที่เท่าไหร่ไม่ต้อง
นั่นแหละครับถามพี่น้องประชาชนดีกว่า ต่อมาเรื่องยี่ข้อที่ยี่สิบสาม
เรื่อง สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็มาจากรายงานที่ท่านไปเชิญชวน
บริษัทลิฟต์บริษัทประตูบริษัทหน้าต่างมาถือหุ้นนะครับ
ไปดูได้ครับบริษัทอะไรถือหุ้นบ้าง ข้อที่ยี่สิบสี่
บริษัทตั้งใหม่ ขึ้นมาก็เพราะว่าบริษัทเซ็มโก้
รับงานอาคารเช่าเหมา อันนี้ย้อนแย้ง รีบรวบรวมเอกสารมา
ตอนเช้าไอ้ที่ลูกน้องเขียนให้เลยลืมดูว่าบางข้อมันย้อนกันเอง
เมื่อกี้บอกว่าจ้างบริษัทเซ็มโก้ถมดินได้แต่พอมาข้อยี่สิบสี่
บอกว่าต้องตั้งใหม่เพราะบริษัทเซ็มโก้ได้แต่เช่า
ได้แต่บริหารอาคารชุด เรื่องนี้ชัดเจนครับ
ข้อที่ยี่สิบห้า เข้ามาเช่าในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
มีอยู่เป็นหมื่นหมื่นห้องสิบปีสิบเอาเอาห้องที่ว่าสิบปีแล้วยังขายไม่ออก
ท่านประธานครับเรื่องนี้นี่ท่านนายกนั่งอยู่นี้ด้วย
ท่านนายกประยุทธ์จันโอชาเนี่ย ท่านเองเคยชื่นชม
บอกว่าเอ้ย จุติโครงการนี้ดีมากเลยเช่าบ้านเช่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ยังชื่นชมไปถึงท่านผู้ว่าคนก่อนแต่สุดท้ายก็ใช้เงื่อนไขนี้ครับ
บีบผู้ว่าคนเก่าออก แต่ผมถามนิดนึงครับ
การเคหะมีหน้าที่ดูแลที่อยู่อาศัยให้ผู้มีรายได้น้อย
ถ้าเกิดท่านสร้างแล้วขายไม่ออกแบบนี้ท่านไม่ต้องให้เขาเช่าหรอกครับ
ท่านประธานผมเนี่ยพี่น้องประชาชนคนที่ไม่เคยมีบ้านเลยมาก่อน
ท่านให้เขาซื้อราคาถูกไปเลยจ่ายไปกี่ปีกี่ปีก็สะสมไว้
สะสมไซสะสมไว้วันหนึ่งมันจะเป็นของเขาครับ
นี่คือภาระหน้าที่ภารกิจหน้าที่ ของคุณ
ไม่ใช่มาสร้างแล้วก็ปล่อยเช่า แล้วก็บอกเอ๊ะพี่น้องประชาชนมีที่อยู่แล้ว
แต่ไม่ได้เป็นของตัวเองนะ ยี่สิบหกครับ
ต่อสู้กับระบบอุปถัมภ์มาอย่างยาวนาน ปีนี้เลยต้องมาต่อสู้กับตัวเองหรือว่ายังไง
ข้อที่ยี่สิบเจ็ด ผมไม่เคยผ่านภาษี
ผมเอาเงินของผมมีการหมุนเขาเรียกว่าไง
ท่านสิริกัญญา ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้
คือไปหาแหล่งทุนมาไม่ได้เอาเงินภาษีของพี่น้องประชาชน
แต่สุดท้ายมันทรัพย์สินทรัพย์สมบัติที่ดินเอกสารต่างเอกอาคารต่างๆเนี่ย
มันของพี่น้องประชาชนทรัพย์สมบัติของชาติ แต่ก็ต้องให้บริษัทเนี่ย
มาค้ำเงินกู้นะให้การเคหะเนี่ยมาค้ำเงินกู้บริษัทใหม่เนี่ย
ที่กำลังจะกู้เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วก็ผ่านคอลโมไปแล้ว
บอกว่าร่างฉบับนี้ ท่านนายกอยู่นี้พอดีเลย
นายกต้องฟังผมนะครับอันนี้ผมพิทักษ์ผลประโยชน์ประเทศชาตินะครับ
ท่านนายกสงสัยเรื่องนี้ถามท่านรัฐมนตรีอาคมเติมพิยาภัยศิษ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เลยครับเขาให้ความเห็นไว้เหมือนผมเป๊ะ
บอกให้การเคหะดูแลบริษัทลูกให้ได้อย่ามาเป็นภาระ
แต่สุดท้ายผ่านข้อบังคับนี้ไปได้ยังไง
ข้อยี่สิบแปดครับ ภาพทั้งหมดเป็นภาพปลอม
เลิกใช้เถอะครับ พยายามจะมายัดเยียดเบียดเสียด
บอกว่าภาพที่เขียนขึ้นมาเป็นภาพปลอมภาพปลอมยังไงท่านชี้แจงได้ทุกประเด็น
แค่มันไม่ได้เขียนไว้เท่านั้นเองว่ากี่บาทแต่มันเขียนว่ามีอยู่ที่ไหนจุดไหนอะไรยังไง
แล้วท่านก็เอาข้อมูลต่างเนี่ยไปใส่ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีแค่นั้นเองครับ
ส่วนภาพมันจะโหลดลงอินเทอร์เน็ตตอนไหนก็เรื่องของท่านนะครับ
สุดท้ายครับข้อที่ยี่สิบเก้า เรื่องปปช เมื่อวานผมอภิปรายไว้บอกว่าจะไปยื่นปปช.
ขอโทษทีพูดไม่ครบไปยื่นปปทด้วย และเรื่องที่ท่านบอกว่าท่านก็ได้มีการตรวจสอบ
ท่านบอกว่า ท่านก็ยื่นการตรวจสอบเรื่องการซื้อขายที่ดินพบการทุจริตนู่นนี่นั่น
ก็เรื่องท่านเรื่องก็ทำไปครับเรื่องนั้นท่านทำไปเลยผมไม่ว่าแต่ที่ผมยื่นคนละเรื่องกันผมยื่นเรื่องท่าน
แค่นี้ครับท่านประธานข้อประเด็นต่างๆที่ท่านรัฐมนตรีตอบมาครับขอบคุณครับ ขออนุญาตท่านประธานครับ เชิญท่าน
จัดให้มีเคหะเพื่อให้ประชาชนมีที่อยู่อาศัย
รวมทั้งพัฒนาผู้อยู่อาศัยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ทั้งทางสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมครับ
ผมพยายามทำอย่างที่ท่านได้บ่นเมื่อคืนนี้ว่าท่านมีชีวิตที่ลำบากในเคหะ
ผมก็อยากจะว่าคนรุ่นใหม่ต้องไม่ลำบากแบบท่าน
ต้องสบายกว่าเดิมครับ อยู่ในพรบครับ
ประการต่อมาถ้าท่านไม่เข้าใจท่านก็ถามท่านสิริกัญญาได้ว่า
สำนักงานบริหารหนี้ยืนยันครับว่าบริษัทในเครือ กู้เงินการเคหะ
ค้ำประกันกระทรวงคลังไม่นับเป็นหนี้สาธารณะครับ

เราจะพยายามแก้ไขปัญหาให้บ้านเมืองให้คนจนมีที่อยู่ให้ได้

ขาดทุนสะสมมา สิบสาม ล้าน
เรามาแก้ภายในสองปีวันนี้มีกำไรแล้วครับ
ก็กราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับขอบพระคุณครับ
ผมว่าท่านณัฐชาพอแล้วมั้งครับท่าน
ตอบโต้กันไปมาก็ไม่ ไม่โต้ไม่โต้ท่านประธาน

โต้ก็ต้อง นั่งแหละครับ ขอบคุณที่ ท่านให้ความรู้เมื่อสักครู่นี้เองครับ

เพราะว่าสิ่งที่ท่านพูดมาเนี่ยนะครับ
ท่านบอกว่า ไม่ได้พูดของเดิม

ผมเป็นคนฟังผมผมไปนั่งเป็นประธานเอง

ท่านสมาชิกเป็นผู้พิจารณาตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับ

เมื่อสักครู่เนี่ยผมจะบอกท่านมนตรีให้มาเนี่ย

ผมพูดเรื่องเดิมทั้งนั้นผมเสียหายครับ

ท่าน ฟังที่ท่านพูดมาเมื่อวานนี้
ก็เมื่อวานนี้ก็ชั่วโมงเศษนะครับ

กือบ ชั่วโมง ครึ่งครับท่านประธานสุชาตินั่งอยู่บนบัลลังก์ครับท่านรัฐมนตรีไป

ถึงแม้ไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้ก็ฟังฉะนั้น

ครับท่านประธานครับขอบคุณครับ ครับเมื่อกี้ก็บอกท่านนายกไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
นี่บอกเป็นครั้งที่สองแล้วนี่ไม่ทราบว่าท่านจะจำได้ไหม
เอ่อ ท่าน จะ ขอใช้สิทธิพาดพิงค่ะ
พาดพิงต้องยืนขึ้นและยกมือ ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่งเลยยกนี่ถือว่า ขอ ได้ค่ะ
อภิปราย เชิญครับพาดพิงตรงไหนเสียหาย
ค่ะสิริกัญญาตันสกุลเอ่อ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ
เนื่องจากว่าท่านจุติได้มีการพาดพิงถึงชื่อของดิฉัน
แล้วบอกว่าดิฉันน่าจะรู้ว่ามันไม่ได้เป็นหนี้สาธารณะ
ซึ่งอาจจะจริงก็ได้ค่ะแต่ว่าสิ่งนี้เนี่ย
มันจะเรียกว่ามันเป็นภาระหนี้ที่จะตกกับรัฐในอนาคต
การที่การเคหะซึ่งสถานะทางการเงินเนี่ยไม่ได้ดีอยู่แล้ว
ยังจำเป็นที่จะต้องมาค้ำบริษัทลูกบริษัทใหม่
ที่เป็นบริษัทมหาชนที่มีเอกชนถือหุ้นอยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบนี้
แล้วถ้ามีข้อผิดพลาดความเสี่ยงอะไรเกิดขึ้น
ภาระที่จะตกเนี่ยตกกับการเคหะ
สุดท้ายถ้าการเคหะไม่มีปัญญาใช้หนี้
ก็จะตกเป็นหนี้ของรัฐบาลอยู่ดี
ซึ่งเป็นความเสี่ยงดิฉันคิดว่าดิฉันเห็นด้วย
กับที่รัฐมนตรีอาคมได้ให้ความเห็นไว้ตามมติคอรมอค่ะ

ก็ให้ได้ใช้สิทธิ์พาดพิง ชี้แจงตามสมควรนะครับ
ท่านสมาชิกครับต่อไปก็จะเป็นการอภิ